ดังในโซเชียลกันหน่อยเมื่อวันสองวันก่อนนี้
มีการแชร์กันเยอะเกี่ยวกับปัญหาสนามก๊อฟ

อดทนมาเป็นสิบสิบปีค่ะซึ่งสนามกอล์ฟดังกล่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นของคนดังท่านหนึ่ง
ท้ายที่สุดก็มาออกอยู่ที่ครอบครัวของคุณลีเดียสรันรัตน์นี่นะคะซึ่งลีเดียเองเจอข่าวแบบนี้ไม่นิ่งนอนใจค่ะ
เชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยผ่านตากันมาบ้างแล้วนะคุณผู้ชมนะสรุปใจความเลยคุณลีเดียแล้วก็ครอบครัวของเธอ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสนามไดร์กอล์ฟเกียรติธาดาแล้วโดยสิ้นเชิง
แต่ว่าชื่อเนี่ยยังคงใช้ชื่อของคุณพ่อเธออยู่
แต่ต้องการดอกจันทร์ไว้ตรงนี้ว่าคุณพ่อนี้นะคะคุณพ่อของคุณลีเดียเนี่ยนะคะ
ได้ทำการเซ้งสนามกอล์ฟนี้ไปตั้งแต่สิบปีที่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็คือมีคนมาซื้อต่อไปบริหารกิจการไปแล้ว
กลายเป็นว่ากิจการสนามกอล์ฟนี้ไม่ใช่ของครอบครัวของเธอนะคะ
ซึ่งเธอแล้วก็แมททิวนี้นะคะรู้สึกไม่สบายใจค่ะ
เพราะว่ามีคนเอาชื่อไปเกี่ยวข้องกับการบริหารของสนามกอล์ฟ
แล้วต่อจากนี้เนี่ยถ้ามีการแอบอ้างชื่อของเธอสามีหรือว่าครอบครัวของเธอ
ทำให้เกิดความเสียหายนะคะเธอบอกเลยว่าจะดำเนินคดีทางกฎหมาย
กับคนที่อ้างชื่อนั้นต่อไปแน่นอนค่ะ
ของขึ้นเลยเพราะว่าเธอตั้งข้อสังเกตบอกว่า
เคสนี้ถามว่าเห็นใจไหมก็เห็นใจแต่มันเป็นปัญหาของเจ้าของบ้านกับผู้ประกอบการ
ซึ่งไม่ใช่ของครอบครัวเธอแล้วนะ
ก็ไม่ควรนำชื่อเธอมาเป็นเครื่องมือเพื่อให้มันเป็นข่าว
และที่รับไม่ได้และไม่โอเคสุดเลยเห็นบอกว่ามีคอมเมนต์บางคนนะ
คุณลีเดียไม่อยู่เฉยแน่นอนนะคะจะพาดพิงอะไรก็เช็ค
มูลก่อนด้วยนะคะ ล่าสุดเห็นเขาตอบคอมเมนต์กันนะคะ แล้วก็น่าจะเคลียร์กันลงตัวแล้วเนาะต้องใจเย็นๆนะคะ